คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะที่จังหวัดตรังเนี่ยนะคะ
กรณีที่โอ้โหอดีตอดีตรองประธานสภาอบตนี่สะสมความแค้น
แค้นมาตั้งเกือบยี่สิบปีคุณถามว่าแค้นเรื่องนี้เพราะอะไร
คนข้างบ้านเข้ามาขโมยปลาใช่ไหมแล้วก็คว้ามีดพระฟันเข้าที่กระโหลกศีรษะค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ตัวอดีตรองประธานสภาอบตบางด้วนที่ปะเหลียนจังหวัดตรัง
หรือว่านายเอกพงศรีสุดหรือว่าในเรินอายุหกสิบเอ็ดปีเนี่ย
เอาพระมาฟันนางชะอ้อน คุณป้าชะอ้อนอายุหกสิบสี่ปี
เพราะว่าป้าชะอ้อนเข้าไปหาปลาในที่ดินของทางอดีตรองประธานสภาอบต.
คือเป็นเหตุที่เรานำเสนอเมื่อวานนี้นะฮะว่าคุณป้าเพื่อนบ้านเนี่ย
แค่เข้าไปหาปลาเท่านั้นเองโอ้โหถูกฟันนิ้วเกือบขาดหัวแบะนะฮะ
แต่ทีนี้ก็ต้องฟังความจากผู้ก่อเหตุด้วย
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าปลาที่เขาเลี้ยงไว้มันหายบ่อยไง
พอปลาหายบ่อยก็เลยมานอนเฝ้าที่สวนแล้วก็เห็นว่ามีคนเดินอยู่ก็เอาไฟ
ไฟฉายที่คาดหัวอยู่เนี่ยนะเอาส่องดูซิถืออาวุธมีดพระลงไปดู
ปรากฏว่าเห็นว่าป้าน่ะยืนอยู่ในบ่อปลาก็เลยถามป้าป้ามาทำอะไร
ป้าตอบแบบนี้มาตกปลาโมโหสิคะเอาสรรมีดพระเนี่ย
ไปที่หัวป้าสามทีแล้วป้าก็วิ่งกลับบ้าน
ยืนยันนะว่าไม่ได้ตามไปขู่ป้าว่าจะฆ่ายกครัว
ครับคือเขายืนยันสองเรื่องคุณนายเอกพงศ์เนี่ยนะฮะ
อดีตรองประธานสภาอบตเนี่ยยืนยันบอกโอ้โหไอ้พระของผมเนี่ย
ผมเอาสรรพระเคาะหัวเขา ไม่คมไม่คม
ไม่ได้เอาสันคมไปฟันเขา นะฮะแค่เคาะหัวไปเท่านั้นเอง ค่ะ
และอีกอย่างที่ทางฝั่งนู้นเขาบอกโอ้โหผมเนี่ย
เดินตามไปถึงบ้านขู่ฆ่าบอกว่าเดี๋ยวกูจะฆ่ายกครัวเลย
ไม่จริงผมไม่ได้เดินไปถึงบ้านเขาเลย
ผมแก้ต่างก่อนสองเรื่องบอกแบบนี้ ใช่เออ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าป้าเนี่ยนะไปขโมยพวกปลาขโมยหอยอะ
ที่สวนผมเนี่ยหลายรอบแล้วนะถ้าเกิดว่านับตั้งนับปีเหรอ
ปีสี่เจ็ดคุณผู้ชมสี่เจ็ดจนถึงตอนนี้เนี่ย
จริงที่ผ่านมาก็รับรู้นะเตือนป้าแกตลอดเลย
แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ตำรวจจะเรียกผมไปพบยินดี
เพราะว่าอะไรอะสิ่งที่ผมทำอะ
ผมก็แค่อยากจะรักษาทรัพย์สินของผมที่ดินของผม
คือผมจำได้นะว่าจำนวนปลาของผมในบ่อมีเท่าไหร่
เพราะผมปล่อยเองผมเลี้ยงเองผมดูทุกวันนี่
เอกพงศ์เขาบอกแบบนี้นะครับเขาบอกสิบเก้าปีปลาหายตลอดเลย
แล้วก็รู้เลยว่าป้าคนนี้ชอบมาขโมยเตือนแล้วเตือนอีกแล้วติดป้ายไว้
เมื่อกี้เห็นป้ายใช่ไหมฮะ บอกว่าห้ามเข้าห้ามจับปลาฝ่าฝืน
เอาผิดตามกฎหมายนะ ติดป้ายตัวแดงใหญ่นะฮะ
เมื่อกี้เรามีภาพป้ายใช่ไหมฮะ ติดไว้แล้วนะ
พอติดไว้แล้วก็ยังมาอีกนะฮะ
ฟังเสียงเขานี่ห้ามเข้าห้ามจับปลานะ

เอาผิดตามกฎหมายทันทีแต่ทีนี้มาอีกผมก็ไม่รู้ทำไง
เอาสรรพระเนี่ยเคาะหัวเลยนะฮะ
ตาผมเลี้ยงอยู่ผมคิดว่าคุณเข้ามาอยู่มามาใส่เบ็ดทำไมอะ
เมื่อคืนเราฟันไปกี่ครั้งครับ
ไม่ได้ฟันเคาะ ใช้สันมีดเคาะ
ใช่แต่นี่เขานี่ก็มีอยู่
ถ้าผมควันตายหาแล้วทีเดียวก็ตายเลย

ระยะเวลานานแล้วยังครับที่ว่าเขา
เฮียนี้มันหากินก็ตลอด
คนทั้งหมู่บ้านเขารู้ว่าคนคนนี้คือใคร
ฟังทางฝั่งนายเอกพงศ์ฟังทางฝั่งผู้ก่อเหตุแล้วใช่ไหม
แต่ว่าเราก็อยากให้คุณผู้ชมฟังทั้งสองด้าน
มาฟังทางด้านฝั่งลูกชายของคุณป้าคนเจ็บบ้างไหม
ลูกชายคือนายวัชรศักดิ์อินทองมากนะคะอายุ
นิ้วหัวแม่มือซ้ายเกือบจะขาดแล้วที่เขาบอกว่า
เอาพระแบบไม่คมใช่ไหมไม่คมแต่กระโหลกศีรษะแม่ผมร้าว
สมองแม่ผมบวมตอนนี้หมอก็ผ่าตัดแล้วค่ะ
ทีนี้ก็เลยถามลูกชายลูกชายบอกว่าแม่ผมเนี่ยเข้าไปในสวนของเขาจริง
แต่แม่ผมจะเดินผ่าน พูดไม่ตรงกันคุณผู้ชม
เพราะบอกว่าแม่ผมจะเดินผ่านไปหาปลาในคลองสาธารณะด้านหลัง
แต่ว่าฝั่งนั้นเขาดักรออยู่แล้วกะเล่นเต็มที่เลย
ก็เอามีดพระมาฟันทันทีไม่ได้คุยไม่ได้ถามอะไรแม่ผมเลย
แล้วลูกชายบอกด้วยนะว่าที่ผ่านมาแม่ผมกับทางฝั่งนั้นก็มีปัญหากันหลายครั้ง
ชอบกินเหล้าเมาแล้วคือคือลูกก็ยังยืนยันอะ
ว่าโดนฝั่งนั้นขู่ว่าจะฆ่ายกครัวด้วยนะคะ
ทั้งคู่เนี่ยมีปัญหากันมาตลอดฝั่งป้าแกก็มีปัญหาเรื่องที่ป้าแกชอบเข้าไปขโมยของในสวน
รวมทั้งเคยจะเข้ามาขโมยไม้ในพื้นที่ของเพื่อนบ้านด้วยนะ ทีนี้ตำรวจค่ะ
ตำรวจสพบ้านหนองเอื้องเนี่ยบอกว่าลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้ว แล้วก็มีการออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุครั้งที่หนึ่ง
ก็คือนายเอกพงศ์เนี่ยเรียกไปแล้วนะเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำคุณป้าเพราะว่าตอนนี้ป้าแกก็ยังเจ็บอยู่
ยังให้การไม่ได้แล้วเรื่องบุกรุกอันเนี้ยต้องว่ากันไปนะแต่เรื่องของเอ่อ
คือถ้าเกิดว่าเจ้าของสวนมาแจ้งเรื่องบุกรุกอันนี้ก็ต้องว่ากันไป
แต่เรื่องของการทำร้ายร่างกายอันนี้ก็ต้องพิจารณากันตามกฎหมายด้วยนะคะ
อดีตรองประธานสภาเนี่ยเขาก็พร้อมนะจะไปพบกับพนักงานสอบสวนนะครับ